ไปดูนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้อ่านข่าวนี้
เปิดตำหนักเจ้าพ่อแบมแบม

กับเลขเด็ดงวดหนึ่งสิงหาคมนี้

ก็มีแฟนคลับของแบมแบมเนี่ย

เพราะว่ามีแฟนคลับเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดเป็นอายุนะฮะ
แม้กระทั่งตัวเลขผู้ติดตาม
ในสื่อโซเชียลมีเดียมาเสี่ยงโชคกัน
แล้วปรากฏว่าถูกจริง

หลังจากนั้นเนี่ยก็มีแบมแบมของขลังเนี่ย
ขึ้นทวิตเตอร์เป็นเทรนด์ทวิตเตอร์เลย

ยู แบมแบม ไม่รู้ วูดดี้เล่นหวยกับเขาด้วยเหรอเธอ

ดาวนะเนี่ย
มันเดินฉันเป็นอากาศธาตุประมาณสองสามเดือนเลยนะ

ไม่ใช่ผม ก็ใช่หมายถึงฉันไงเพราะฉันเจอมันไงหมายถึงว่าเวลาที่ไป
กัดกัดกัดมันอะจริงแล้วเวลา ยูยูไอไอไงเธอ กัดตรงไหนเนี่ย
เขาทักอย่างนี้จริงเขาทักอย่างนี้จริงเขาบอก
เขาบอกว่า อากาศธาตุเลยนะ ขอขอเลข
ไปเสี่ยงโชคหน่อยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมปรากฏว่า
ยังไงแบมเนี่ยหยิบอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวขึ้นมาโชว์คือแล้วก็มีตัวเลข
เต็มเต็มเลยนะ เก้าศูนย์สามแล้วก็มีเลขห้าด้วย อันนี้เราไม่ได้
อะไรนะเออบอกให้ฟัง เออแล้วก็มีเลขห้า เก้าศูนย์สามมีเลขห้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็คือต้องไปรู้กันเองว่าแบมแบมของขลังเนี่ย
มีจริงไหม มีโอกาส มีเลขเข้าสองตัว ถ้าเก้าศูนย์สามแล้วก็เลขห้าเข้านะ
เดี๋ยวเปิดตำหนักให้ ปิดทองปิดทองปิดทองที่แขน เหรอ แล้ววิ่ง เฮ้ย ไม่เลขมาแรงด้วย
มีโอกาสด้วยมีเข้ามีเข้าสองตัวเลยนะ อ๋อไม่แน่เก้าศูนย์สามแล้วก็มีห้าด้วย
อืมถ้าเกิดพี่แบมนะพี่แบมงวดนี้ให้ถูกอีกนะ พี่จะไปปิดทองแล้วนะ
ให้น้องหนุ่มวะขอเป่าทองใส่กระหม่อมน้องหนุ่มหน่อย